ระทึกในท่ากาศยานานาชาติสุวรรณภูมิ

ไอ้ลานกว้างก่อนที่เครื่องบินมันจะบินขึ้น

โอ้โหกว่าจะจับตัวได้ครับ
นี่ครับเป็นวินาทีที่เข้าจับ
คือต้องตีประตูกระจกแตกเลย
นี่ฮะแล้วก็ลุมกดเอาไว้แบบนี้
โอ้โหแต่ก่อนหน้านั้นนะคุณผู้ชม
เลยนะคะ ฮะ

หลังจากบุกเข้าไปในท่ากาศยาน

พยายามเข้าไปพื้นที่ชั้นในเลยนะ
บริเวณช่องทางเข้าอาคารเทียบเครื่องบิน
แล้วใช้ขวานทุบประตูกระจกทางเข้า

เวลาสิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบนาที
กล้องวงจรปิดจับภาพนายวัชระ
ขี่รถจักรยายนบุกเข้าไปเลย
บุกเข้าไปในเขตสนามบินเขตการบิน

ถืออุปกรณ์ ไล่ติดตามนั่นเข้ามาแล้ว โอ้นี่ค่ะ

คือตรงนี้เป็นที่ตรวจรถยนต์
ตรวจรถกระบะที่จะเข้าไปดูอะไรอะ

ประตูมันเปิดอยู่นี่หาจังหวะ
คนพยายามห้ามแล้วนะแต่ดูนะ
ขี่มอเตอร์ไซค์ฝ่าเข้ามาเลย

ขวานไล่ฟันวิ่งหนีขึ้นบันไดที่ท่าเทียบเครื่องบิน

เนี่ยฮะหลังจากห้ามแล้วคงไม่ฟัง
นี่ ไอ้ตรงเนี้ยมันหลุดเข้ามาปั๊บคราวนี้น่ะ
เป็นหลุมจอดแล้วฟึ๊บเข้ามา
ไม่ยอมครับนายวัชระไม่ยอม
เอาขวานจามกระจกซะแตกเลยที่คุณผู้ชมเห็นไป

มันไม่ใช่ไปจบตรงนั้นที่เดียวนะ
วิ่งไล่จับคุณผู้ชมดูในเครื่องบินจอดอยู่ตรงนั้น
โอ้โห อาวุธคืออาวุธอยู่ในมือคือขวานนะคุณผู้ชม

คือเจ้าหน้าที่เขาก็ห้ามแต่เขาฝ่าเข้ามาแล้วเขามีอาวุธ
โอ้โหแล้วปืนปลอมก็มีใครจะไปรู้
โอ้โหพอตำรวจคุมตัวนายวัชระไปสงบสติอารมณ์
นะครับในวัชราเนี่ยพอได้สตินะก็บอกว่าอ้อหูมันจะไม่หลอนนี่ยังไง
คุณผู้ชมเสพยาบ้ามาแปดเมตร
มายังไงสั่งจากเว็บขายของออนไลน์เอาไว้ป้องกันตัวนะฮะเอาลองลองฟังเขาหน่อย
ปกติเราเสพเยอะไหม ผมไม่ค่อยได้นี่ครับ ผมทำงานผมไม่ค่อยได้เล่น หรอเมื่อวานเล่นไหมก่อนออกมา ไม่ไม่ได้เล่นครับ เล่นล่าสุดเมื่อไหร่ ตอนกลางคืนครับ คืนคืนแล้วก็คืนคืนก่อนใช่ไหม เล่นไปกี่เม็ดอะครับ
เมตร ปาด
วัชละเนี่ยเขาเป็นพนักงานคลังสินค้าแห่งหนึ่งนะ
หลังเลิกงานออกกะมาก็ขี่มอเตอร์ไซค์จะกลับบ้านจนเกิดเหตุการณ์ขึ้นแหละ

ท่านผู้ในการท่าอากาศยานานาชาติสุวรรณภูมินะครับ
บริษัทท่ากาศยานจำกัดมหาชนยืนยันว่า
ระบบรักษาความปลอดภัยของท่ากาศยานไม่ได้หละหลวม
หลังจากผู้ก่อเหตุนะครับเข้ามาในพื้นที่ห่วงห้าม
เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยใช้เวลาแค่สิบนาที
ในการควบคุมตัวแล้วก็เป็นไปตามขั้นตอน
จากเหตุการณ์นี้ไม่กระทบต่อการให้บริการผู้โดยสารและการบินครับ
เรามีการ ติดตามและแจ้งหน่วยสกัดในพื้นที่ ต้องเรียนว่าในพื้นที่สนามบินสุวรรณภูมิเรามีสายตรวจทั้งรถยนต์และสายตรวจเดินเท้าอยู่ในเขตตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทำให้การจับกุมชายผู้นั้นเนี่ยใช้เวลาไม่นานนะครับเราจับกุมได้ตอนประมาณ
เที่ยงสี่นาทีเข้าไปประมาณ สิบเอ็ดโมงห้าสิบสามนาทีประมาณสิบนาทีเราได้ตัว เพราะฉะนั้นต้องต้องกราบเรียนว่า
การที่เขาวิ่งเข้าไปตามที่ต่างอยู่ในสายตา
ของศูนย์สุวรรณภูมิและเจ้าหน้าที่ตลอดเวลา
คุณผู้ชมฮะวัชละนี่โดนหกข้อหา
แล้วดูข้อหาเกี่ยวกับสนามบินอย่าไปเล่นกับข้อหาเหล่านี้นะ
พกอาวุธมาก่ออันตรายต่อความปลอดภัยของท่ากาศยาน
โทษหนักประหารชีวิตเลยนะครับ
ประหารชีวิตหรือจำคุกตลอดชีวิต
หรือจำคุกตั้งแต่ สิบห้าถึงยี่สิบ ปี

แสนถึงแปดแสนบาทครับ

ขับขี่ยานพานะขณะเสพสารเสพติด
ต่อสู้ขัดขวางเจ้าหน้าที่

แล้วก็มียาบ้าด้วยเพราะมีเม็ดหนึ่ง

แต่เจอข้อหาเหล่านี้หัวโตครับ

ก็แลกกับยาบ้าแปดเม็ดนะคะ